ตัวแม่ตัวมัมตัวจริงเสียงจริง
คุณแม่เจนี่คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่า
เพิ่งฉลองวันเกิดอายุครบ
แต่มันก็สลับเลขกันได้จริงเพราะหน้าเขาเด็กมาก

นับอายุที่หน้าตากันดีกว่านะ
อายุจริงฝากไว้กับบัตรประชาชนไปเลยดีกว่า
สำหรับคุณแม่เจนนี่เพราะตัวจริงเนี่ยหน้าเด็กมาก
ที่สำคัญกับลุคล่าสุดนี้จะบอกเลยว่าเซ็กซี่ขยี้ใจสุดค่ะ
โห ยี่สิบสี่ก็ไม่เกินจริง ไม่เกินจริง จะบอกว่าเธอ ยี่สิบสี่ ก็ได้ไม่ผิด ค่ะ
แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยคุณแม่เจนี่อายุสี่สิบสองแล้วนะคะ
ยังมีอีกหนึ่งลุคที่ทำเอาชาวเน็ตฮือฮากับลุคนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ
คือจะบอกเลยว่าเป็นลุคที่หลายคนถึงกับลงความเห็นว่าลุคนี้ต้องแม่เจนี่เท่านั้น
คือคนอื่นจะมาใส่แบบนี้มันไม่คือนะเธอว่าไหมลองมาใส่แบบนี้ดูก็จะแปลกอยู่นะ
เออซึ่งเมื่อวานนี้เจ้าตัวก็เล่าที่มาของลุคฉลองวันเกิดสี่สิบสองกรัตแบบยั่วๆว่าเป็นเพราะว่า
ปาร์ตี้คืนนั้นเนี่ยมันมีแต่เพื่อนสนิทไงเธอแล้วก็ได้รับแรงยุแรงใจจากน้องๆทีมดูแลเสื้อผ้า
อะก็เลยยอมใจอ่อนจัดให้สักหนึ่งกลุ่มส่วนงานปาร์ตี้วันเกิดตัวเองทั้งที
แต่ว่าไร้เงาคุณสามีอย่างหนุ่มมิกกี้แล้วลูกสาวอย่างน้องโนล่าก็ไม่มาร่วมงานฉลอง
หลายคนก็เมาส์ก็ลืออีกว่าเออเขาเลิกกันหรือเปล่าไม่จบไม่สิ้น
นอนบ้านคนเดียว แล้วคุณลูกก็ต้องนอนเร็วเขาต้องไปโรงเรียนตอนเช้า
คุณนิกก็ต้องเอาคุณโนร่านอน

เพราะมันเป็นคอนเซ็ปต์เขาบอกให้ใส่เสื้อสูตร
เราใส่เสื้อสูตรแล้วไงไม่ผิดนี่

แต่ว่านี่คืออยู่แต่เพื่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาไม่มีพี่เลี้ยงมิกกี้ก็ต้องดูแลลูกสาวไป
จบเรื่องสามีก็มาตอบเรื่องหุ่นกันหน่อย

ครับท่านคือกับชุดล่าสุดเนี่ยค่ะชุดเนี้ย

ผอมเกินไปจนไม่สวยซะแล้ว
งานนี้คุณแม่เจนตอบชัดว่าไม่ได้ผอมขนาดนั้น
แต่เป็นเพราะว่าไม่มีหน้าอกกระดูกมันก็เลยดูชัด
ตอนนี้สุขภาพแข็งแรงดีหุ่นเฟิร์มดีค่ะทุกคนค่ะ

เป็นยังไงก็ไม่พอใจสำหรับทุกคนเนอะ

แล้วก็รู้ตัวเองว่าเจนแข็งแรงดี
เขาสรุปเลยว่าสุขภาพของเขาเนี่ยแข็งแรงดี
ถามพี่พลอยดีกว่าพี่พลอยเคยไปเจอพี่เจนนี่ตัวจริง

ตอนนั้นเนี่ยจะบอกว่าตอนแรกนึกว่าเจนี่เนี่ยผอมมาก
พอไปเจอตัวจริงเขาพอดีดูสมส่วนดูพอดี
แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามุมกล้องเวลาถ่ายรูปอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ด้วยในการเลือกใส่ ใช่

ก็ออกกำลังกายหนักกินอาหารที่แบบว่าดีต่อสุขภาพร่างกายก็แล้วกัน